เรื่องของสวยสติ๊กเกอร์ก็คือรูปแบบสติ๊กเกอร์ที่เราพบเห็นในปัจจุบันนะครับ
โดยเฉพาะจากบรรดาคนอินเดียบางส่วนหรือว่าแขกต่างประเทศ
ที่เข้ามาทำอาชีพในเมืองไทยแล้วจะมีสติ๊กเกอร์รูปแบบต่าง
นี่คือสัญลักษณ์แบบหนึ่งครับเป็นเหมือนใบผ่านทางในการทำอาชีพในเมืองไทย
และไม่ว่าจะเป็นอาชีพขายถั่วขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบผ่อนส่ง
หรือปล่อยเงินกู้นอกระบบพบว่าอาชีพเหล่านี้
ชาวอินเดียที่จะมาทำอาชีพได้ จะต้องมีนายหน้าในการจัดหาจัดจ้าง

และทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ล้วงลึกประเด็นนี้โดยเข้าไป
จนกระทั่งพบชุมชนขนาดใหญ่ของบรรดาคนกลุ่มนี้

ทุกวันกิจวัตรของชาวอินเดียรายนี้
จะเดินเก็บดอกเบี้ยรายวันร้อยละยี่สิบจากแม่ค้าในตลาดวัดอุทัยย่านพระรามเก้า

ซึ่งมีรายละเอียดการผ่อนชำระอยู่ที่วันละ สองร้อย บาท
ผ่อนส่งเป็นเวลา สามสิบ วัน

หรือที่ทำมาหากินเป็นหลักแหล่ง
กว่าจะเป็นแขกออกเงินกู้ได้
คนเหล่านี้จะเริ่มนับหนึ่งจากอาชีพขายถั่ว

และพูดภาษาไทยได้ในระดับหนึ่ง
จึงเลื่อนขึ้นมาเป็นแขกขายของเงินผ่อน

หรือมีเครดิตที่จะกู้นายหน้ารายใหญ่ได้ดอกร้อยละห้า

ทีมข่าวสะกดรอยตามแขกปล่อยเงินกู้รายหนึ่ง
ที่ตลาดวัดอุทัยย่านพระรามเก้า
พบว่ามีปลายทางอยู่ที่ป่ารกร้าง

เมื่อกลับมาสำรวจภาพถ่ายดาวเทียม
พบว่าเป็นชุมชนแออัดหลายหลังคาเรือน

จึงพบว่าพื้นที่ป่ารกร้างแห่งนี้
กลายเป็นแหล่งรวมตัวของชาวอินเดีย
ที่มีรถจักรยานยนต์เข้าออกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คันต่อวัน
ซึ่งส่วนใหญ่ชาวอินเดียกลุ่มนี้มีอาชีพหลากหลาย
ทั้งขายหนังสือพิมพ์ขายสินค้าเงินผ่อนปล่อยเงินกู้
ด้วยความสงสัยทีมข่าวได้ส่งสายลับเข้าไปขายไม้กวาด

ทางเข้าเป็นถนนลูกลังลึกเข้าไปสองร้อยเมตร
ก่อนจะพบกับชุมชนที่ปลูกด้วยไม้
และสังกษีอย่างแออัดในพื้นที่ถึงสองไร่
ไม้กวาดไหม ขายไม่แพงนะ วันนี้อยู่กันเยอะเลยครับเนี่ย อยู่กันเยอะเลย ไม่เยอะ สัญชาติไทยทั้งนั้นอะ คือพ่อแม่เขาถือต่างด้าวมาในนี่นานไง สัญชาติไทย ทั้งนั้นอะบางคนก็พูดไทยเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่ละสัญชาติอะ ตามบิดามารดา อ๋อ

มีชาวอินเดียอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คน
ชายชาวอินเดียรายหนึ่งเข้ามาสอบถามสายลับว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปลอมตัวเข้ามาสืบข้อมูลหรือไม่
ด้วยความกลัวชาวอินเดียรายนี้ถึงกับรีบออกตัวว่า
ตนเองมีสัญชาติไทยเพียงแต่พ่อแม่เป็นต่างด้าว
ด้วยความหวาดระแวงต้องการให้สายลับออกจากพื้นที่เร็วที่สุด
ชายชาวอินเดียจึงใช้วิธีการเหมาไม้กวาดทั้งหมด
และรีบไล่สายลับออกจากชุมชน
สะกดรอยตามสายลับจนแน่ใจว่า

ก็ยังอยู่ในสายตาของทีมงานที่วางซ้อนทีม
และสะกดรอยตามเก็บภาพพฤติกรรม
นี่เป็นเพียงชุมชนย่อยในพื้นที่ความรับผิดชอบ
ของสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ที่มีชาวอินเดียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก

จากแดนภรตะสู่นครหลวงกรุงเทพมหานคร
เรื่องราวของคนกลุ่มนี้จะมีเส้นทางอย่างไร

ในเส้นทางชาวอินเดียรักรอบทำงานในไทย
ต่อได้ในไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้